ไล่ล่าแชมป์นะครับเหรียญทองสมัยที่สิบเจ็ดของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้
แน่นอนครับเกมแรกไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่าเรานั้นแพ้อินโดไปก่อน
และจะนำความเคลื่อนไหวล่าสุดมาฝากกันครับว่าไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนกับฟอร์มอันยอดเยี่ยมที่กลับมาแล้วจะคว้าเหรียญทองสำเร็จในเกมต่อๆไปครับ
คาดว่าอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมชาติไทยจะหมุนเวียนผู้เล่นหลายตำแหน่งครับ
ด้วยการลงสระว่ายน้ำและเล่นฟิตเนสก่อนให้นักเตะพักในช่วงเย็น
หลังจากที่ผู้เล่นล้าจากเกมที่แพ้อินโดนีเซียมาศูนย์ประตูต่อสองในนัดแรก
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
เกมนี้คาดว่าอากิระนิชิโนะจะหมุนเวียนผู้เล่นหลายตำแหน่ง
เพื่อให้ผู้เล่นหลักได้พักจากเกมแรก
และให้ผู้เล่นที่ยังไม่ได้ลงสัมผัสเกมในนัดแรกได้ลงสนาม
ขณะที่สริงคารพรมสุภะกองหลังของทีมชาติไทยก็เปิดเผยครับว่า
ขวัญและกำลังใจของผู้เล่นในทีมยังถือว่าดีอยู่นะครับ

แต่ถ้าหากเกมนัดที่เหลือเอาชนะคู่แข่งได้ทั้งหมด
ก็สามารถกลับมาเป็นแชมป์ได้เช่นเดียวกันครับ